มาดูเรื่องนี้ดีกว่าครับทุกผู้ชมครับ

เรื่องวุ่นของวัยรุ่นปหนึ่ง

น้องป๑แอบปลื้มแอบหลงรักพี่ม๓
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันวาเลนไทยที่ผ่านมา
แล้วคุณครูเนี่ยเขาเห็นอยู่พอดีเขาเห็นว่าเอ๊ะ
หนุ่มน้อยคนนี้เนี่ยเอ๊ะทำไมมาอยู่หน้าห้องตรงนี้ทำไม
วันวาเลนไทยด้วยถามไปถามมา

เอาตอมมาอะไร มามาจีบพี่เนยครับ ไหนพี่เนยอะ นี่เหรอพี่เนยน่ะ แล้วกูด้วย วันวาเลนไทน์ น้องมาร้องเพลงจีบพี่ รับรองเรา
ถ้ามันว่าอังกฤษ

นี่ ดิฉันชอบมาก

ตอมมีทีมงานมาเป็นแดนเซอร์ด้านหลังด้วยนะ

ด้านหลังด้วยนะคะ นี่นี่น้องเนย พี่อะตอมจะมาร้องเพลง
จะมาจีบพี่เนย โอ้นุ่นแดนเซอร์ข้างหลังใช่ไหม พี่เนยอยู่มสาม
ข้างหลังเต้นกันสนุกเลย โอ้โหนี่อาตอม แล้วหล่อมากเท่มาก
โอ้ท่านผู้ชมครับน้องอาตอมนะฮะอยู่ป๑นะครับ
บอกคุณครูว่าจะมาจีบพี่เนยครับมสามครับพี่เนยอ่านี่ครับ
แล้วไม่จบแค่ร้องเพลงนะคุณเขียนมาสอนนี่เพลงโอ้โหแล้วหาเพลงมาความหมายดีมาก
ชอบที่เธอเป็นเธอ หลังจากร้องเพลงเสร็จอ่าอัตตอมทำยังไง

นี่ เป็นยังไง ต้องไม่ปิดกั้นการกล้าแสดงออกของเด็ก
น่ารักน่ารัก ใช่ความคลีเอทความกล้าแสดงออกของเด็กผู้ชายคนนึง
ใช่ไหมเขาปลื้มของเขาอะ ปลื้มของเขา
ตอนมสามเป็นยังไงเข็มมาสอน มสามเหรอไม่มีเลยถ้ามีอย่างนี้มานี่แบบ
มีนี่ปหนึ่งเลยนะ ห่างกันเจ็ดแปดปี
ท่านผู้ชมครับคลิปนี้ถูกแชร์ไปเยอะมากคุณครูเป็นคนแชร์ไว้นะครับ
ติ๊กต๊อกนะครับตอนนี้แปดล้านกว่าวิวแล้วนะฮะ
คนก็มาชื่นชมนั่นแหละความน่ารักของน้องเขา
หรือว่าความน่ารักของพี่เนย พี่เนยก็เขินเชียว ใช่ค่ะ

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเราไปหาน้องอาตอมมานะครับ
อ่า รอนะ ตอนนี้เจ็ดขวบนะครับอยู่ปหนึ่ง ใช่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คุณยายก็อยู่ที่บ้านด้วยอนุญาตให้คุยเรียบร้อย
เราก็เลยคุยกับอาตอมหน่อยว่าเออเป็นยังไงกันบ้างอาตอมลูก
ไหนพี่เนยอะ มีอะไรจะบอก อะตอมชอบพี่เนยได้นานยังครับ จับเล่นชื่อว่าน้องอะตอม นานมากนะครับ มีอะไรจะบอกกับพี่เนยไหมครับ รักพี่เนยครับ รักมานานแล้วครับ ชอบพี่เนยครับ จะเป็นไปได้ไหมครับ ถ้าผมรักพี่เนย
ตอนเจ็ดขวบ ชอบพี่เนยมานานมากแล้วครับไม่รู้ตั้งแต่ตอนกี่ขวบ เจ็ดขวบเอง
เอ้า ไปหาพี่เนยหน่อย น้องเนยอยู่มสามนะครับทุกผู้ชมครับรุ่นพี่ของน้องอาตอม
น้องเนยบอกโอ้โหวันนั้นก็เขินมากนั่นแหละแหมเพื่อนก็ล้อกันใหญ่แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
น้องอาตอมนะเข้าใจดีก็ตามภาษาน้องนั่นแหละน้องคงปลื้มเรา
รู้สึกเขินแล้วก็อายที่เพื่อนแซวค่ะ แล้วถามว่าเรารู้สึกยังไงกับการที่น้องเขาส่งมินิฮาร์ทให้เรา
เรารู้สึกธรรมดาค่ะ เพราะว่าน้องเขาก็เล่นตามภาษาเด็กของเขาค่ะ
ก็เล่นตามภาษาเด็กนั่นแหละ ใช่ไหมเออน้องเนยก็น่ารักนะ ตามภาษาเด็กจริงค่ะ
น้องเนยก็น่ารักท่านผู้ชมครับส่วนคุณครูนะฮะก็คือคุณครูยลดานะครับที่ถ่ายคลิป
บอกว่าโอ้โหพอแชร์คลิปไปในติ๊กต๊อกตกใจมากคนดูเยอะมาก
นี่แปดล้านกว่าวิวแล้วนะครับคลิปนี้เกิดขึ้นสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทย
เป็นคาบเรียนช่วงบ่ายอาตอมเนี่ยเขาต้องขึ้นมาที่ตึกนี้เพื่อเรียนวิชาประวัติศาสต
ค่ะ คุณครูเนี่ยคุณครูยลดาสอนห้องพี่เนยมสามวิชาภาษาไทย
อยู่ดีเอ๊ะนี่เห็นไหมในห้องนี่พี่เนยก็อยู่นะฮะ มีคุณครูยลดา ค่ะ
อยู่เนี่ยเอ๊ะทำไมเด็กปหนึ่งมายืนอยู่ที่หน้าห้อง แล้วอะตอมนี่มายืนอยู่หน้าห้องแบบนี้เลย ค่ะ
คุณครูโยดาก็ถามอาตอมมาทำอะไรลูก อาตอมบอกจะมาขอจีบพี่เนยหน่อยครับ
คุณครูก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเอาไว้ น้องอะตอมนะคะ เจอพี่เนยที่ไหนก็คือ
ตามจีบตามพูดคุยมาตั้งแต่อนุบาลสามจนถึงน้องอะตอมนะคะ อยู่ปหนึ่งก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆ
เจอพี่เนยอยู่ตรงไหนก็ต้องตามจีบ ก็เป็นคลิปที่น่ารักคลิปหนึ่งนะคะ คุณครูก็
โอ้คุณครูบอกว่าเจอพี่เนยอยู่ตรงไหนอาตอมต้องตามจีบ
น่ารักน่ารัก น่ารักนะครับ น่ารักค่ะ